คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
คือสามีเนี่ยค่ะอายุหกสิบแปดปีนะคะก่อเหตุ
เอามีดจ้วงแทงภรรยาจนภรรยาเสียชีวิต
คือตัวสามีเนี่ยบอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นลูกเรือประมง
พอลงเรือกลับมาบ้านก็นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยนะตอนออกเรือไปเนี่ย
ภรรยาเนี่ยไปแอบมีกิ๊กไปแอบมีผู้ชายคนอื่น
โอ้โห ตัวสามีบอกว่าฟังแบบนี้แล้วของขึ้นโมโห
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของสามีนะคะ ทนไม่ไหว ครับ
ก็เลยก่อเหตุเอามีดจ้วงแทงภรรยาจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ตำรวจสพสัตหีบเข้าควบคุมตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ชื่อว่าในเล็กสังกระสุกอายุหกสิบแปด
ตอนไปจับยังเมาอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไปจับในห้องเช่านะคะในตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีช่วงค่ำเมื่อวาน
ในเล็กเนี่ยเอามีดแทงนางสมควรอายุห้าสิบสี่
ซึ่งเป็นภรรยาของตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่านี่แหละค่ะ
ข้างที่นอนพบศพนางสมควร
สภาพคือนอนหงายหน้าท้องด้านซ้ายถูกแทงหนึ่งแผล
แล้วก็เจอมีดทำครัวที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ตกอยู่หนึ่งเล่มก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ในเล็กค่ะให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยการให้ข้อมูลยังวกวนอยู่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนจับตัวได้ยังเมาอยู่เลยนะคะ

อ้างว่า หึงหวงเพราะภรรยาแอบมีกิ๊ก
ในเล็กบอกว่า ยอมรับว่าแทงภรรยาตายจริง
ในเล็กบอกว่าก็ผมทำงานเป็นลูกเรือประมง
พอขึ้นเรือมาก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเนี่ยรู้ไหมตอนเล็กไม่อยู่เนี่ย
ภรรยาแอบไปหาแฟนเก่าแอบไปมีกิ๊ก
นี่ในเล็กบอกฟังเพื่อนแบบนี้โมโหมากโกรธมาก
กลับไปที่ห้องเช่าคว้ามีดทำครัวแทงท้องภรรยาเลยค่ะ
ด้วยความเมาด้วยฟังเพื่อนแบบนี้อีก
ไปหนึ่งครั้งภรรยาล้มแน่นิ่งแล้วภรรยาเสียชีวิตเลย
จากนั้นนะคะในเล็กบอกว่าจัดท่านอนให้ภรรยานะ

ทำให้ดูเหมือนว่าภรรยานอนหลับอยู่
เพื่อนบ้านมาเจอแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาตรวจสอบถึงรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะ
นักข่าวก็ไปถามในเล็ก
ในเล็กบอกว่าไปเรือเสียนานกลับมาเสียเมีย
อ้างแบบนี้ฟังเสียงในเล็กดูค่ะ แทงเมียทำไมครับ
นี่เขาพูดประโยคนี้เลยนะคะ
แต่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ห้องเช่าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ถามเพื่อนข้างห้องชื่อว่านางสาวโสเหม่งนะคะ
เพื่อนข้างห้องบอกว่าเดิมทีห้องนี้เป็นห้องเก็บของ
แต่เจ้าของห้องเช่าก็แบ่งให้ลุงเล็กกับป้าควรอยู่
ทั้งคู่อยู่ได้ประมาณสองสัปดาห์
ลุงเล็กทำงานเป็นไตเรือประมงออกเรือครั้งละเจ็ดวัน
ได้เงินกลับมาก็มาดื่มเหล้าเมาทุกวัน
ควรเองก็ชอบดื่มเหล้าเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่เมาทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่เพื่อนข้างห้องบอกว่าก็ไม่เคยรุนแรงถึงขนาดนี้
ส่วนเรื่องที่ลุงเล็กเชื่อว่าป้าควรแอบมีกิ๊ก
ปันใจให้ชายอื่นเนี่ยนะคะเพื่อนข้างห้องยืนยันว่าไม่จริงหรอก
ช่วงที่ลุงเล็กออกเรือหาปลาเนี่ยนะ
ควรก็อยู่กับเธอนี่แหละอยู่ด้วยกันทุกวัน
ก็เก็บกวาดทำความสะอาดรอบห้องเช่า
กับการได้อาศัยอยู่ในห้องนี้
ทุกคนตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เพราะทุกคนก็เห็นว่าคู่นี้เขาก็รักกันดี
เมาก็เมาด้วยกันทะเลาะกันก็นิดหน่อย
ถึงขั้นรุนแรงอะไรก็เลยคาดว่าลุงเล็กเนี่ย
อาจจะเมาด้วยระดับหนึ่ง
แล้วเพื่อนในวงเล่าเป่าหูด้วย
พอยิ่งเมาแล้วฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้
มันยิ่งเกิดอารมณ์ขึ้นเกิดความหึงหวง

คือแทงแบบไม่พูดไม่จาเลยนะคะ
ลุงเล็กกลับบ้านคว้ามีดมาแทงภรรยาเลยอะค่ะ

นอกจากกลับมาแล้วมีตังค์แล้วแกกิน

ตัวผู้ชายก็เดินออกไปข้างนอก
เขาเอาเสื้อผ้าเอาเอกสารไป

ทำไมอะทำไมลุงเล็กไปอย่างนั้นอะ

พอไปดูแล้วยายไม่ฟื้น

ไม่ดีแล้วไปตามลุงเล็กมา
ก็เลยสองสามคนไปหลอกตัวแกกลับมา

จนถึงตำรวจมาตอนคืนพี่กลับมาน่ะ

เล็กไปทำอย่างนั้นทำไม คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดบางเสร่คงคารามเป็นสถานที่ตั้งศพป้าควรนะคะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของป้าควรนะคะเคยทำงานด้วยกัน นางลั่นทมโพเกิดอายุสี่สิบแปดนางลั่นทมบอกว่าชีวิต ครับ
ก็เก็บกวาดทำความสะอาดร้าน
กับค่าข้าวประทังชีวิต
แล้วก็ตัดสินใจไปอยู่กินกับลุงเล็ก
ตลอดสองเดือนเนี่ยได้ยินว่าทั้งคู่ทะเลาะกันทุกวันเลยนะคะ
เพื่อนเคยเตือนแต่ป้าควรไม่ฟัง
ช่วงหลังก็เลยไม่มีใครกล้ายุ่ง
เพราะเคารพการตัดสินใจของป้าควร
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุป้าควรไปหาเธอที่ร้านไปขอเงินกินข้าว
แล้วพูดเหมือนเป็นลางด้วยนะบอกว่าถ้าคนเราตายไปแล้วเนี่ย
ก็คงจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรแล้วเนอะบอกเพื่อนแบบนี้ค่ะ
เพื่อนก็ไม่ได้เอกใจพอตกดึกมารู้ว่าป้าควรถูกลุงเล็กแทงตาย
ส่วนตัวก็ไม่เคยคุยกับลุงเล็กนะคะ
ลุงเล็กเนี่ยก็เป็นคนเมาบ่อยอะค่ะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่
เคยได้ยินมาว่าลุงเล็กเองก็มีประวัติ
หึงหวงทำร้ายเมียเก่าจนตายมาแล้วเพิ่งพ้นโทษออกมาค่ะ
เขาก็ไปหาตลอดค่ะเขาก็ไปหาที่ร้านตลอด
ก็ไปคุยกับพวกเจ๊พวกน้าพวกอะไรที่เคยทำงานด้วยกัน

ขั้นนี้รุนแรงมากมันก็แทงกัน

เมาเมาทุกครั้งก็มีเรื่องเขาไป
เหมือนดูแลตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่อยู่บางครั้งเมาอะ
เพราะแม่เขาตายหมดแล้ว ไม่มีญาติพี่น้องแล้ว
ในที่เกิดเหตุเลยค่ะเพื่อนบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะนะคะ
ในเล็กเนี่ยก็สารภาพ ว่าก่อนมีปากเสียงกันเนี่ยนะ
ก่อนที่จะเอามีดแทงภรรยาเนี่ยนะก็คือไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็เพื่อนเป่าหูจริงเพื่อนบอกว่าเนี่ย
ลุงเล็กเนี่ยไปมีชู้ลุงเล็กกลับมาที่ห้องเช่าก็เลย
ทะเลาะเลยทะเลาะกับภรรยาเลยแล้วก็เอามีดแทงเลยนะคะ
พอแทงภรรยาเสร็จเอามีดไปโยนทิ้งข้างบ้านค่ะ
แล้วก็มานั่งสงบสติอารมณ์หน้าบ้านจนเพื่อนบ้านมาเจอ
ส่วนสาเหตุ ลุงเล็กบอกว่าก็ภรรยาก็ชอบออกไปนั่งดื่มเหล้าบ้านเพื่อนเหมือนกัน
ภรรยาก็ไม่ค่อยชอบกลับบ้านอยู่บ่อย
ตัวเองเพิ่งขึ้นมาจากเรือประมงมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าภรรยาแอบไปหาแฟนเก่าแอบไปมีกิ๊ก
ลุงเล็กอ้างว่าก็โมโหจริง
ความคืบหน้าทางคดีนะคะทางพันตำรวจโทชูศักดิ์ปิ่นรัตน์รองผู้กำกับสภ.สัตหีบบอกว่า
จากการสอบสวนเนี่ยค่ะมูลเหตุจูงใจของลุงเล็กหรือว่าในเล็กคนนี้เนี่ยนะ
ก็คือเริ่มมาจากดื่มเหล้าเมา ควบคุมสติไม่ได้

ภรรยาลุงเล็กเนี่ยไปมีกิ๊กไปมีชายอื่น ตำรวจบอกว่าคุยกับเพื่อนคนนั้นแล้วด้วยนะ ครับ
เพื่อนคนที่ไปบอกลุงเล็กว่าเมียลุงเล็กไปมีคนอื่นอะ
เพื่อนคนนั้นบอกตำรวจว่าผมก็แค่ตั้งข้อสังเกตแหละ
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรหรอกว่าเมียลุงเล็กจะไปมีกิ๊กไปคบหาชายอื่น
อ้าวแต่ไปบอกลุงเล็กจนลุงเล็กโมโหฆ่าเมียคิดดูก็แล้วกัน

ใช่ค่ะคือเพื่อนบอกผมก็ไม่ได้มีหลักฐานหรอก
ตั้งข้อสังเกตว่าเมียลุงเล็กไปมีกิ๊กหรือเปล่า

โอ้โหแล้วเนี่ยเมียลุงเล็กก็ตายไปแล้วอะ
ลุงเล็กก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย

ตำรวจก็นำตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
โอ้ย แม่ คือ ต่อให้มันจะเป็นอย่างนี้จริงก็ตามเนี่ยมันก็ฆ่ากันไม่ได้นะ